อย่าเพิ่งจบง่ายยังมีเรื่องที่แบบไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออีก

จะไปกินไก่ย่างทั้งที
ดิฉันจะพาไปกินร้านที่เขาขายแบบไม่ธรรมดา

เดี๋ยวไก่ย่างหมุนก็เคยเห็นแล้วไม่ใช่คนหมุน
แต่มันไม่ใช่คนหมุนน่ะแล้วใครหมุนนะคุณผู้ชม

แล้วดูสิที่น่ากลัวที่สุดคืออะไร

กันครบแพ็คเกจทั้งโลงทั้งโครงกระดูกแบบนี้ล่ะคุณผู้ชมดูสิคะ

เพื่อนก็นั่งพนมมือเรียกลูกค้าไปด้วย
โอ้โหนี่ดีที่กลางวันนะเนี่ย

ก็คือมันจะหมุนอยู่อีกเหรอคะคุณ

ถ้าหมุนดิฉันไปแล้วค่ะไม่จอดนะคะ
โอ๊ยอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้
ทีมข่าวของเราไม่ใช่หยุดซื้อไก่หมุนอย่างเดียว
ก็ไปคุยกับเจ้าของเขาด้วย
เจ้าของของเขาที่ขายเนี่ยนะคะก็คือคุณลุงภัยทูลนาทยับเป็นชาวเพชรบูรณ์
ตั้งร้านขายหมุนไก่ย่างอยู่ที่ริมถนนสระบุรีหล่มศักดิ์ตรงข้ามสำนักงานไฟฟ้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
ไอเดียแปลกเก๋ไก่จริงในการขายไก่หมุนนะคะ
ขายธรรมดาเนี่ยโอ้ยคนไม่แวะ
พอขายแบบนี้แล้วโอ้ยขายดิบขายดีจริง
ถามว่าพี่เอาไอเดียมาจากไหน
พี่ภัยทูลบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยนะตัวเองก็ขายไก่หมุน
ใช้มือตัวเองหมุนปกตินี่แหละ

เออหาหาสิ่งที่จะมาหมุนแทนดีกว่า
ก็เลยประดิษฐ์หุ่นโครงกระดูกมาหมุนไก่
ก็ใช้มอเตอร์หมุนนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แต่ไหนนะเอ๊ะ โครงกระดูกหมุนแล้วมันน่าจะมีอะไรอีก
เอาเป็นสร้างเตาหน่อยแล้วกันให้มันเข้ากับโครงกระดูก
เลยทำเตาย่างให้ลักษณะเหมือนโรงศพนี่คุณผู้ชม

ต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่โรงศพจริง
ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาทำออกมาให้มันเหมือนโรงศพอะค่ะ

เอาล่ะสิทีนี้ลูกค้าขับผ่านไปแล้วยังหันควับกลับมา

ลงมาซื้อไก่หมุนโอ้โหขายดิบขายดีตั้งแต่วันแรกอืม
ไม่ใช่แค่ขายดิบขายดีอย่างเดียวนะ
คนที่เขามาซื้อเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปลงโซเชียลไง
ก็เลยโด่งดังไปทั่วโซเชียลทำให้ตอนนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นมากเกือบเท่าตัว
เป็นไอเดียไม่ธรรมดาจริงนะ
เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมใครผ่านไปผ่านมาแถวริมถนนสระบุรีหล่มศักดิ

เห็นลงศพลงมาซื้อไก่ย่าง

มันจะแบบว่าฉ่ำจุยซี่
เมื่อกี้คุณขอดูอะไรนะภาพภาพรีเพลย์
วี เอ อาร์ วี เอ อาร์ ดิฉันขอดูอีกทีได้ไหม อะไร วี เอ อาร์ นะ

เออเนื้อแบบปุยฟู

ไก่มันจะมีน้ำอยู่ในตัวใช่ไหม

บางคนเขาก็ชอบทานไก่ที่มันแห้งหน่อย
บางคนเขาชอบทานไก่ที่มันนุ่ม
ฉ่ำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แต่ว่าร้านเนี้ย
คุณไปลองทานดูแล้วกันเขาบอกว่าอร่อยจริงไม่ได้แค่จุดขายว่ามี
การเอาโรงศพมาตั้งเป็นจุดขายเท่านั้นแต่มันอร่อยคนก็เลยแวะเวียนกันมาซื้อเยอะ แล้วตอนนี้ไก่เวียนหัวหมดแล้ว น้ำจิ้มเขาก็เด็ดด้วยนะคุณผู้ชม

ไก่มันตายแล้วเออคนเวียนหัว ใช่น่าจะ
หัวเพราะคุณนี่แหละน้องใบตอง